สจคนนี้ที่เขาเมากร่างยิงป้อมตำรวจ

แต่ว่าคือแต่ตำรวจไม่ยอมแล้ว
ตำรวจบอกว่าผมให้โอกาสคุณมาหลายครั้งแล้ว

ยิงไหมอะ ไอ้ยิงอะยิงแหละแต่ยิงขึ้นฟ้าและไอ้ที่ยิง
ป้อมมีไหม นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่ป้อมตำรวจในพื้นที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์สี่ทุ่มนะครับคืนวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมา ในภาพจะเห็นผู้ชายสวมเสื้อสีขาวใช่ไหมนี่แหละคนนี้แหละคนนี้แหละเราชี้นำสายตาไว้ให้นายสมภพไทยวัฒนาตระกูลหรือสจเบิร์ต คล้ายคล้ายอะไรอะคล้ายคนเมาครับคุณผู้ชมฮะยิงปืนขึ้น
ฟ้าก่อนหนึ่งนัดปั้งแล้วก็นะครับตรงนี้คือฝั่งตรงข้ามป้อมตำรวจ

ผู้ชายสองคนที่อยู่ฝั่งเดียวกันกับป้อมตำรวจแล้วยิงปืนอีกหนึ่งนัด
นัดที่สองเราไม่เห็นในภาพนะแต่ได้ยินเสียงสจพูดท้าทายตำรวจ
ว่าถ้าคุณผู้ชมได้ยินไม่ชัดเบิร์ตจะอ่านให้ฟัง
ตำรวจไม่กลัวมึงมาเลยเก่งนักเหรอนี่คือคำพูดที่พูดตอนนั้น
แล้วก็เดินกลับมาเดินกลับมาแล้วเห็นไหมเดินกลับมาที่ฝั่งนะครับ
ตรงข้ามป้อมอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็ยิงปืนขึ้นฟ้าอีกหนึ่งนัด
แล้วก็ขับรถออกไปแล้วหลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบ
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับตกอยู่ที่พื้นสามปลอก
แล้วก็ที่บ่อปูนหน้าป้อมตำรวจมีรอยถูกยิงหนึ่งรอย
จากการสอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุอาสาสมัครตำรวจครับ
เขานั่งกินข้าวกันอยู่หลังป้อมนะครับจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัด
และได้ยินเสียงตะโกนว่า ป้อมนี้ไม่มีตำรวจอยู่เหรอ
จากนั้นสจเบิร์ตก็ข้ามถนนมาแล้วยิงปืนใส่ครับคุณผู้ชม
นี่นี่ที่ผมบอกโอ้โหคุณผู้ชมเรื่องนี้ถึงใคร
ถึงท่านผู้การอะ ท่านผู้การมาเองอะดอม โอ้โห
พลตำรวจตรีธเดชกล่อมเกลี้ยงผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบูรณ์
ท่านมาแล้วดูสีหน้าท่านดูสีหน้าท่านก็รู้ว่าท่าน ไม่ทนแล้ว
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ไม่ให้เกียรติกันใช่ไหม
ก็ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายท่านว่าไปฟังฮะ
ตลอดระยะเวลาเนี่ยตำรวจเราเนี่ยให้เกียรติเขานะครับ
คบกันก็ให้เกียรติกันนะครับรู้จักกัน
แต่มาทำแบบนี้เราก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ให้ถึงที่สุดนะครับเมื่อเขาไม่ให้เกียรติ
เราก็ต้องต้องว่าไปนะครับ มากลางมาอะไรกับตำรวจไม่ได้นะครับ
ใหญ่กว่านี้ก็จับมาแล้ว โหใหญ่กว่านี้ก็จับมาแล้ว
ถ้าบอกว่าไม่โกรธไม่เชื่อเลยท่านนี่โกรธจริงแหละ
หลังก่อเหตุสจเบิร์ตเข้ามอบตัวแล้วนะกับตำรวจอะ
แล้วก็เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุมาด้วยยอมรับว่าเอาฟังเขาบ้างฟังเขาบ้าง
วันเกิดเหตุผมนั่งดื่มสังสรรค์กันอยู่อยู่ตรงข้ามป้อมตำรวจ
แล้วเกิดความเข้าใจผิดกัน เกิดความเข้าใจผิดกันก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้า
ไอ้ส่วนที่เห็นเดินข้ามไปที่ป้อมตำรวจเออเออเดินเดินไปทำไม
ตั้งใจมีมารยาทขึ้นมาครับคุณผู้ชมจะเดินไปลาผู้ใหญ่บ้าน
เขาบอกว่าจะเดินไปลาผู้ใหญ่บ้านที่นั่งอยู่ที่ป้อมเนี่ยแล้วปืนมันลั่นไปเองลองฟังดูครับ
มีการดื่มสุราแล้วก็เข้าใจผิดกันนิดหน่อยก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าครับ
ไม่ไม่ได้ไปอยู่ที่ตู้ตำรวจซึ่ง ผมเดินจะไปลาผู้ใหญ่บ้านเขานั่งอยู่ที่ตู้
แล้วมันเกิดปืนมาลั่นนิดนึงก็เลยก็เลยต้องขออภัยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
ที่ที่ทำให้เสียหายครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหานะครับพกปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันสมควร
เพียงข้อหาเดียวก่อน แต่จะแจ้งข้อหาอื่นเพิ่มไหม ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานและสอบสวนอย่างละเอียด
ล่าสุดตำรวจเข้าไปตรวจค้นบ้านพักสามหลังนะนะของสจเบิร์ตเจออะไรบ้างคุณผู้ชม
คุณผู้ชมว่าเจออะไร อ่านะครับ อ่า ค่ะ
ปืนสั้นสิบสามกระบอก ปืนยาวสองกระบอก โอ้โห โอ้โห
แล้วก็ปืนที่ใช้ก่อเหตุอีกหนึ่งกระบอกรวมกันเป็นสิบหกกระบอก
คลังแสงแล้วนะ ใช่ไง กระสุนอ่าถ้าปืนถ้าปืนขนาดนี้
คิดว่ากระสุนมีสักกี่นัด น่าจะเป็นร้อยไหมอะ ร้อยร้อยอะ
กระสุนประมาณห้าร้อยนัดเองครับคุณผู้ชมแต่ปืนทุกกระบอกนะ
โอ้โหนี่ท่านท่านนายอำเภอขยับตามฟับเลยฟับเลยในอำเภอบึงสามพัน
ทำหนังสือถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้พิจารณาให้ทบทวน

อันนี้คุณผู้ชมคงไม่ได้หมายถึงในข่าว

ทำไมอะ คุณทวนทวีคูณบอกว่าเอาไงดีกับคนชื่อเบิร์ตเลี้ยงมันไว้ดูเล่นครับ เลี้ยงไว้ดูเล่นให้มันอ่านข่าวครับ อ่าใช่ใช่ใช่ ไม่เกี่ยวกับข่าวนะอันนี้ก็แซวผม อืม ไม่ใช่เบิร์ตทุกคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ แล้วเบิร์ต